เป็นคนดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ครับ
แต่ผู้ป่วยมะเร็งคนนี้เนี่ยนะครับ

โอนเงินออกจากโทรศัพท์ของเขาผู้ตายเนี่ย

ญาติลูกเขาไม่ยอมสิครับคราวนี้ฮะ

เงินเป็นปึ้งปึ้งฟ่อนเลยนะนะครับทองคำแท้

โอ้โห เยอะมากครับ

คดีนี้สืบเนื่องจากนายปฏิวัติไทยสมแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่านางสาวอ้อยเนี่ยยักยอกเงินพ่อของเธอไปสิบห้าล้านบาท
จุดเริ่มต้นเป็นยังไงเรื่องราวนี้เกิดขึ้นคือ
พ่อของเธอเนี่ยอายุห้าสิบหกปี ท่านเป็นอดีตผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่ง
เข้ารับการรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร
ที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วยครับตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองพิสุนโลก
โดยมีนางสาวอ้อยมาดูแลกระทั่งเก้าสิงหาคมพ่อเธอเสียชีวิต
เสียชีวิตหลังจากนั้นนางสาวอ้อยยังแอบใช้โทรศัพท์มือถือของ
โอนเงินครับ โอนสิบเจ็ดครั้งนะครับ
ท่านเสียชีวิตสิบห้า เก้าสิงหาใช่ไหม
เธอโอนตั้งแต่วันตายเลย โอนไปจนถึงวันที่สิบหกสิงหาคมเนี่ยสิบเจ็ดครั้ง
ได้เงินไปกว่าสิบห้าล้านบาทฮะซึ่งเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายของพ่อเธอ
หลังจากนั้นตำรวจรวบรวมหลักฐานตามไปจับนางสาวอ้อยพบว่า
ถอนเงินสดออกมาแล้วนะทั้งหมดเลยเอาไปซื้อทองคำแท่ง
เอาไปใช้ไปจ่ายและส่วนที่เหลือเอาไปซุกซ่อนไว้ในกระเป๋าเดินทาง
ในช่องเก็บยางอะไหล่หลังรถยนต์นะครับ แล้วก็ตำรวจเนี่ย
ไปตรวจยึดทรัพย์สินทั้งหมดมาตรวจสอบสิทีนี้
ผู้ต้องหาให้การภาคเศษครับภาคเศษคืออะไรภาคเศษคือ
รับว่าบางส่วนทำ รับว่าบางส่วนไม่ได้ทำนี่คือภาคเศษครับ ครับรับเออ
อ้างว่าเป็นคำสั่งของผู้ตายที่ต้องการมอบเงินจำนวนนี้ให้กับเธอ
แต่ตำรวจไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อแล้วก็มีหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดีด้วย
ในความผิดฐานลักทรัพย์และรับของโจรและพรบคอมพิวเตอร์ครับ
ส่วนญาติของผู้ตายไม่เชื่อหรอกพ่อจะยกทรัพย์สินนะให้กับผู้ต้องหาด้วยความเสน่หาเนี่ย
เนื่องจากเพิ่งมาดูแลได้ไม่นานนี้เองก็เลยขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับนี่แหละฮะ